นะคะแล้วก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นชู้กับคนขับรถ
ท้าทายให้มีการเปิดหน้าสู้นะคะแล้วก็เตรียมที่จะเอาผิดด้วย
แชทที่มีการเปิดเผยมานั้นเป็นของจริง ตามมาดูกันหน่อยนะคะ อืม
สาเหตุที่ต้องเลิกรากับหญิงสาวอายุ ยี่สิบหก ปี
ผู้สื่อข่าวเราก็สังเกตเห็นก็เลยเนี่ยซูมให้ดูนะคะ
แล้วบอกผู้สื่อข่าวบอกยอมรับนะเป็นเรื่องจริง
แต่ว่ามันไม่มีหลักฐานเพราะฉะนั้นไม่อยากพูดถึง
เรียกระบุสั้นบอกเรียกทั้งคู่มาพูดคุยกัน
แล้วก็เลิกจ้างอดีตคนขับรถ
อันนี้คือพูดหลังจากที่แบบรู้ความจริงก็ทำแบบนี้นะคะ
เรียกสองคนมาคุยกันแล้วก็เลิกจ้างคนขับรถไป
ก็ยอมรับว่ายังรักฝ่ายหญิงอยู่และให้อภัย
แต่อยากถามว่าทำแบบนี้ทำไม
ส่วนเรื่องการฟ้องกลับเป็นเรื่องของทนายค่ะ
อีกสาเหตุหนึ่งที่ เป็นจุดแตกหัก
นั่นก็คือว่าอาจารย์เหมือนจับได้ว่าเขาแอบไปมีความสัมพันธ์กับ อันนี้ไม่พูดดีกว่าถ้าพูดไปก็ แต่ก็เขาเข้าใจ
โดยมากปกตินะครับผมน่าจะเป็นโจทย์มากกว่านะ

ผู้เสียหายนะ

ตอนนี้ยังรักเขาอยู่ ฮะ

ที่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเราค่ะ

หญิงสาวอายุยี่สิบหกปีติดต่อผ่านเขา

โดยฝ่ายหญิงก็จะอ้างว่าเอาเงิน
ทำธุระส่วนตัวบางครั้ง
ฝ่ายหญิงมาเอาเงินสดที่สำนัก
เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ว่าหลักฐานการโอนเงินและแชทนั้นจะเป็นของปลอม
แล้วก็เป็นคนพูดคุยกับฝ่ายหญิงจริง พี่เคยเห็นความสัมพันธ์ระหว่าง กับ ไม่เคยเห็นแต่เขาแต่เขาพูดเองว่าเขาอาจารย์เป็นผัวเขา ก็ในแชทนี่มันมีบอกอยู่แล้ว บอกอยู่แล้วผัวเขาผัวเขา เขาก็พูด พี่แต่เมื่อวานเขาบอกว่าแชทปลอมไม่ใช่แชทหนู แชทปลอมยังไง
ปลอมมาสิ ผมชัดเจนอยู่แล้ว
แล้วผมต่อว่าเขาเขาเขากล้าเปิดแชทเขาให้ผมดูดแชทไปไปคุยดูก็ได้

เป็นเมียอาจารย์ไม่เป็นเมียเป็นเมียลูกพี่
ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมาเป็นลูกพี่ผมเมื่อไหร่
ขณะนายเอกพบเหลืองประเสริฐวันนี้ก็ชี้แจงนะคะคือมีประเด็นว่า
วันนี้คุณเอกพบก็เลยชี้แจงบอกไม่เป็นความจริง
เพราะฉะนั้นก็ขอคุยกับฝ่ายหญิงก่อน

และยืนยันว่าไม่ได้นัดหมายพูดคุยหรือขอขมาอะไร
ขณะนี้ฝ่ายหญิงได้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสิรินทรเรียบร้อยแล้ว
ส่วนกรณีที่หญิงสาวคนใหม่อ้างตัวว่าเป็นเหยื่อ
อย่ามากล่าวหาลอยๆ เรื่องนี้ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเอาผิดค่ะ